ตอนนี้ค่ะที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะมีการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะรองรับหลังจากที่นำตัวทั้ง สิบสาม ชีวิตเนี่ยออกมาจากถ้ำหลวงได้
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ล่าสุดไปดูการเตรียมความพร้อมล่าสุด
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จากผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
คุณพลอยสจีฤทธิสินรายงานมาจากโรงพยาบาลค่ะเชิญ
ค่ะ เชิญค่ะ ค่ะเข้าสู่วันที่แปดแล้วนะคะของปฏิบัติการค่ะการช่วยเหลือนะคะสิบสามผู้สูญหายค่ะ
ที่ถ้ำหลวงนะคะขุนน้ำนางนอนค่ะจังหวัดเชียงรายนะคะ
ซึ่งหลายคนค่ะรวมถึงดิฉันนะคะแล้วก็ทีมข่าวที่เกาะติดอยู่ที่นี่นะคะ
ก็ยังคงมีความหวังค่ะแล้วก็รอคอยปฏิหารนะคะ
ที่จะให้เจ้าหน้าที่นั้นสามารถช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
แล้วก็เป็นที่แน่นอนนะคะว่าหากช่วยเหลือทั้งหมดออกมาได้แล้วค่ะ
ก็จะต้องถูกส่งตัวนะคะมารักษาค่ะ
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะ

โดยในวันนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่เองค่ะก็ได้มีการจัดเตรียม
ด้านหลังของดิฉันเป็นเตียงพยาบาลฉุกเฉิน
จำนวน สิบสาม เตียงด้วยกันค่ะไว้หน้าตึกนะคะเพื่อที่จะรองรับค่ะหากเจ้าหน้าที่นั้นได้ลำเลียงนะคะทั้ง สิบสาม ชีวิตนี้มารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ตรวจสอบนะคะแล้วก็ยังคงไม่ยืนยันว่ายังตามกระแสข่าวที่ได้เกิดขึ้นนะคะ

แล้วก็ได้สอบถามเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะ

ตามรายชื่อที่ได้มานะคะ

โดยบรรยากาศที่ตึกฉุกเฉินขณะนี้นะคะ
ก็ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ

แล้วก็เข้าพักรักษาตามปกติค่ะ

ก็พบว่าเจ้าหน้าที่นั้นได้มีการจัดเตรียมเตียงผู้ป่วย
ไว้จำนวน สิบสาม เตียงไว้ด้านหน้าห้องฉุกเฉินนะคะ
ซึ่งหากมีการช่วยเหลือทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำหลวง
ก็จะสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
นอกจากนี้นะคะทีมข่าวค่ะยังได้สำรวจภายในห้องผู้ป่วยฉุกเฉินด้วยนะคะก็พบว่าเจ้าหน้าที่ค่ะได้มีการจำกัดนะคะผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องค่ะ
เช่นญาติผู้ป่วยนั้นนะคะออกมาด้านนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ นอกจากนี้ค่ะทีมข่าวยังพบว่าญาติของเด็ก
ที่สูญหายบางส่วนนะคะก็ได้มาเฝ้ารอที่โรงพยาบาลแห่ง
เตรียมห้องฉุกเฉินไว้จำนวนสิบสามห้องทีมแพทย์นะคะ
เพาะทางครบทุกด้านเพื่อที่จะรองรับทั้งสิบสามคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งนี่นะคะก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีค่ะว่าเราจะพบทั้ง สิบสาม ชีวิตภายในวันนี้
นอกจากนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังได้สอบถามเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ถึงการลำเลียงทั้งสิบสามคนค่ะหากพบนะคะแล้วก็นำตัวออกมาจากถ้ำหลวงได้
โดยเจ้าหน้าที่บอกว่าทั้งหมดค่ะจะถูกนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะคะ
ซึ่งจากการที่ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจ
ก็พบว่าทางทหารนั้นได้มีการซักซ้อมนะคะ
แล้วก็วางจุดจอดของฮอไว้รวมถึงในช่วงกลางคืนนั้นนะคะ
ทางการไฟฟ้านะคะก็ได้มีการวางจุด
เพื่อติดตั้งไฟส่องสว่างไว้ทั้งหมดหกจุด
เพื่อการทำงานที่สะดวกของเจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยจุดจอดนี้นะคะจะอยู่ห่างจากโรงพยาบาลไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
จากนั้นนะคะก็จะมีรถโรงพยาบาลมารอรับนะคะ

ก็จะสามารถถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ทันทีค่ะ
แม้ว่าขณะนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ยังไม่มีการยืนยันค่ะว่าได้มีการนำตัวเด็กทั้งสามคนนะคะมารักษาที่นี่จริงหรือไม่ค่ะ
แต่ว่าการภาพรวมในการปฏิบัติหน้าที่นะคะรวมถึงการเตรียมพร้อมของแพทย์นะคะ
ในการช่วยเหลือและในการรักษานั้นเป็นสัญญาณที่ดี
ว่าเรานะคะอาจจะพบเจอทั้งสิบสามชีวิตได้ในเร็วๆนี้ค่ะ
โดยทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังจะคงเกาะติด
ที่บริเวณโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แห่งนี้นะคะ
หากนำตัวทั้ง สิบสาม ชีวิตนะคะออกจากถ้ำหลวงแล้วก็มารักษาที่นี่
ก็จะรีบรายงานเข้าไปให้ทราบทันทีค่ะ

รายงานจากที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณพลอยสจีก็รายงานมาให้เราได้ทราบ
แล้วก็ปักหลักอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะว่าถือเป็นจุดใหญ่อีกจุดหนึ่งที่จะนำตัวทั้ง สิบสาม ชีวิตไปรักษานะคะ

ยังไงก็ตามเรื่องของกระแสข่าวลือต่างพยายามที่จะไปตรวจสอบ

เข้าใจว่าตอนนี้กระแสข่าวลือในโลกโซเชียลมันเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นทางทวิตเตอร์หรือว่าทางกรุ๊ปไลน์
ยังไงก็ตามค่ะอยากให้เน้นย้ำฟังจากสื่อหลัก
รวมถึงสิ่งที่จะต้องรอแล้วก็สำคัญที่สุด
ก็คือฟังจากปากของผู้ว่าราชการจังหวัดรอแถลงในแต่ละวันนั่นเอง